ตมหาสนุก
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้นะครับเปิดพื้นที่ให้กับ
โชว์เด็ดโชว์โดนโชว์ตัวจี๊ด
จำตำบลที่จะมาแสดงความสามารถ
ให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้เห็นว่า
อบตของเราเนี่ยมีความโดดเด่น อย่างไรนะครับครับผม
มาที่นี่ครับ ดอนคาครับท่านนายก
เห็นว่ากันว่านะครับมีวงหมอพิณหมอแคนอะไรเนี่ยมากที่สุดเอาว่างั้น
ครับ ประมาณ สามสิบ กว่าวงครับ เฉพาะตำบลดอนคานะครับ เฮ้ย เฉพาะดอนคาอย่างเดียวเนี่ยนะ ครับ
มีแบบวงใหญ่ก็มี มีแบบวงเล็ก
แต่วันนี้เอามาวงเล็กๆ ให้พวกเราได้เห็นเป็นเป็นชิมลางก่อน วงเล็กครับ
อยากชมอย่างวันนี้ท่านนายกก็เลยจัดมาเรื่องหมอพินหมอแคนนี่แหละครับ
หมอพินหมอแคนประยุกต์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป

พี่เชื่อไหมหาฟังบรรยากาศอย่างนี้
กลิ่นอายของคนเล่นที่ฝีมือระดับปรมาจารย์อย่างนี้

หน้าลำใส่ฟ้อนยุบยวบเขาว่ามันโยนโยนแบบเนี้ย

คือ เขาเรียกมันมีความเป็นเฉพาะ หาฟังยาก
ความเป็นอัตลักษณ์ที่พี่บอกของเสียง
อาจารย์ครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับอาจารย์ครับ

บักหำน้อย บักคำน้อย เอ่อ ถามถามถามอาจารย์นี่ลูกชื่อ

หำต้น หำต้น ลูก ของครับแล้ว แฟน

ใหญ่ หำใหญ่ เราเมียซื้อหยัง

ไม่ใช่หำเนี่ยเป็นภาษาอีสานที่เราเรียกกันเป็นคำที่เราเชื่อเด็ก

แต่เพื่ออบตเนี่ยมารวมตัวกันได้

เอ่อชื่อดวงตาโนช้างครับ

แตงกวาดอกคูณเสียงแคน

เดี๋ยวมีอะไรที่ผู้ใหญ่ทำไม่ได้ไหม

การจะเป็นผู้ใหญ่กำนันอะไรในหมู่บ้านนี้

ยังมีดีกรีเป็นผู้นำชุมชนกัน

เรียกได้ว่าที่นี่คือตำบลคนดนตรีตัวจริงเลยนะ

ก็คือพินแคนไว้เยอะแยะมากมายนะครับ
เดี๋ยวเราจะพักเบรกตรงนี้นะครับ
แล้วกลับมาช่วงหน้าอบตขอปรุงไปด้วยโชว์ของพี่อีทโปงลาง
และเหล่าอาจารย์ของดอนคา

เมื่อบุกมาถึงถิ่นหมอพินหมอแคนขนาดนี้

ก็ขอไว้ลายสายเลือดนักดนตรีพื้นบ้านอีสาน
ด้วยการหวดโป้งลางโชว์เพลง
ร่วมกับชาวบ้านดอนคากันสักหน่อย
โอ้โห ลีลาแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
หาฟังได้ง่ายกันซะที่ไหนเนี่ย
โชว์เด็ดโชว์ดีมีให้ชมกันที่นี่ที่เดียว
กับช่วงอบตขอโชว์